อาการจะเป็นยังไงเนี่ย จักรยานยนต์ชนสะพานคุณผู้ชมครับร่างกระเด็นตกลงพื้นความสูงสิบเมตร ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชกับกู้ภัยต้องไปดูสิครับคุณผู้ชม

นี่คือนายชัยวัฒน์โพพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเขาตกจากสะพานข้ามทางรถไฟ
เป็นถนนเลี่ยงเมืองตะบนรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับความสูงประมาณสิบเมตร
ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่นอนจมกองเลือดขาขวาหักนะครับ
หน่วยกู้ชีพปฐมพยาบาลแล้วส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนายชัยวัฒน์

หน้ารถเนี่ยนะครับพังไฟหน้าแตกนะครับ
มีรอยครูดไปกับสะพาน
เจ้าหน้าที่คาดว่ารถจักรยานยนต์ของนายชัยวัฒน์น่าจะชนท้ายรถคันอื่นก่อน
แล้วก็มาชนขอบสะพานแล้วก็ตกลงไปแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากหลายมุมพบว่า
รถต้องสงสัยเป็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
คันนี้ครับสงสัยนะสงสัย

กล้องมุมแรกที่สะพานนะครับ
ก็คือเห็นรถเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ
นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนี่ภาพตอนตกครับคุณผู้ชม

สังเกตว่ากันชนหลังยังติดอยู่ดี
ต่อมา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกล้องวงจรปิดใต้สะพานจับภาพ
ขณะที่นายชัยวัดเนี่ยกระเด็นตกจากสะพานเอาไว้ได้

ลงจากสะพานไปจอดด้านล่างจอดนานเกือบสามนาทีน่ะ
จากนั้นก็ขับนะครับวนกลับ
เข้าไปเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
จะเห็นว่าจะเห็นว่าอะไรเห็นอะไร
กันชนหลังเนี่ยหลุดแล้วครับนะฮะหลุดแล้ว
และยังมีคลิปกล้องหน้ารถของทีมข่าวที่ไปทำข่าวในที่เกิดเหตุนะครับ
จับภาพรถต้องสงสัยนะครับเนี่ยฮะ
จับภาพรถต้องสงสัยคันนี้นะครับ
ขับผ่านไปด้วย กันชนหายไปแล้ว นี่ฮะ
หลักฐานทั้งหมดตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
เดี๋ยวจะติดตามเจ้าของรถมาสอบสวนต่อไปครับ